ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อย่างที่เราทราบกัน
ทางเหนือเนี่ยเจอฝนเยอะมากมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้เส้นทาง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนดอยเนี่ยระมัดระวังเรื่องของการขับรถหน่อยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีเหตุการณ์ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะ
ขับรถไปตามดอยนะคะที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
แล้วตกดอยคุณผู้ชมค่ะ ตกลง ไป ใช่ค่ะตกลงไปกับร้อยเมตรอะค่ะ ชันมากเลยนะ ครับ
ทางทหารพรานเนี่ยนะคะแล้วก็จิตอาสา
รวมถึงชาวบ้านเนี่ยต้องไปช่วยกันนะคะ
นายอุทัยนะคะยังไม่ทราบนามสกุลอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ก็ประสบอุบัติเหตุรถไหลตกเขาเพราะว่าฝนตกหนักแล้วถนนลื่นเนี่ยแหละค่ะ
ขับขับไปก็เสียหลักนะคะแต่ว่าก็โชคดีค่ะ
เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดนะคะ
ทางกลุ่มทหารพานแล้วก็ชาวบ้านกองสุม
รวมถึงชาวบ้านใกล้เคียงก็ต้องไปช่วยกันเก็บกู้ซากนะคะ
รถยนต์โตโยต้าไทเกอร์นะคะทะเบียนเชียงใหม่นะคะ
ช่วยกันนำขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ครับ